คุณผู้ชมไปที่หาดไซน้อยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
วันนี้เริ่มเห็นรูปแบบหน้าตาของตะข่าย

ก่อนหน้านี้อาจจะนึกไม่ออกเดาไม่ออกว่า
ตะข่ายที่จะมากั้นพื้นที่ระหว่างนักท่องเที่ยวกับปลาฉลาม

สำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเล

ก็ไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบวางแผน
การจัดทำตาข่ายพร้อมทุ่นลอย
ก็จะเป็นลักษณะของการกั้นแนวเขตเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวนะคะ
การสำรวจพื้นที่ตอนนี้เนี่ยเขากำหนดแนวทางการวางตาข่ายชัดเจนละ
ก็จะนำรูปแบบการทำตาข่ายป้องกันฉลามจากต่างประเทศมาใช้
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการผลิตเดี๋ยวต้องรอสักระยะหนึ่ง
สำหรับแผนระยะเร่งด่วนในการติดตั้งตาข่ายพร้อมทุ่นลอยน้ำทำแนวป้องกันฉลาม
บริเวณเขตและน้ำของนักท่องเที่ยวหาดทรายน้อยเนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบเป็นตะข่ายสี่เหลี่ยมอะค่ะแบบ
ฉากออกไปจากหาดทรายความลึกไม่เกินสามเมตร
แล้วก็ปักหมุดฐานยึดแนวตะข่ายให้ติดกับพื้นทรายใต้ทะเลทุกระยะห้าเมตร
เขาใช้เป็นเชือกใยยักษ์หรือว่าเชือกมัดอ่วนแข็งแรงนะคะ
ก็ยึดฐานตะข่ายกับหมุดใต้ทะเลเอาไว้ร้อยตะข่ายด้านบนผิวน้ำ
ทุ่นไข่ปลาสีส้มมองเห็นชัดแบบนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นเล่นน้ำก็ไม่ต้องกังวลว่าปลาฉลามจะไหว้เข้ามา

ขนาดของตะข่ายที่ใช้นะคะจะมีขนาดประมาณสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วครึ่ง
ก็ใช้ใยเป็นแบบสีดำเป็นวัสดุเหนียวทนทาน
ผลิตเป็นตาข่ายป้องกันฉลามเขาจะไม่ใช้เอ็นสีขาวใสนะคะ
เพราะว่าฉลามเขาจะได้มองเห็นก็จะได้ไม่มาใกล้กับแนวตะข่าย
ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประสานกับบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญ
ในการทำทุ่นตะข่ายมาดูพื้นที่ค่ะก็วางแผนผลิตอุปกรณ์พร้อมติดตั้ง
หลังจากเทศบาลหัวหินอนุมัติงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้าง
ก็จะติดตั้งเสร็จหลังจากอนุมัติงบประมาณไปไม่เกิน ยี่สิบ วันทำการนะคะ
รวมถึงการติดตั้งทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยน
ตามลักษณะภูมิประเทศค่ะ ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเองก็ได้นำเสนอ
จะทำตะข่ายป้องกัน ฉลามเข้ามาในเขตการเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งได้ได้ได้มีรูปแบบจากการนำแบบของต่างประเทศที่เราเคยนำมาปรับใช้ทำตะข่ายกันแมงกะพรุนกล่องในที่เกาะสมุยแล้วนะครับนี้เราก็กลับเอาแบบนั้นกลับมาปรับเป็นเป็นของแท้เดิมก็คือป้องกันฉลามโดยปัจจุบันเราก็ได้ ทางกรมโดยท่านรองอธิบดีโสภณทองดีนะครับได้ประสาน ทางบริษัทนะครับที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการวางทุ่นการเกี่ยวกับวางตะข่ายนะครับ
ก็ได้นำได้ได้เข้ามาได้ร่วมกันในพื้นที่แล้วก็ได้หาลือกันแล้วนะครับว่าเราก็จะใช้ใน
วัสดุที่เป็นเส้นยาตะไข่เนี่ยจะเป็นโพลินสีดำนะครับเพื่อป้องกันให้การกั้นใต้น้ำเนี่ย
ฉลามได้เห็นแต่ไกลว่าเป็นตะข่ายสีดำเขาจะไม่เข้าใกล้หรือว่าถ้าเกิดเป็นเอ็นขาวเนี่ยเขาจะวิ่งเข้ามาชนแล้วอาจจะติดอยู่นะครับ
ก็จะใช้เป็นโพลินสีดำ ก็ต้องป้องกันความปลอดภัยให้มันด้วยนะ
ใช่ค่ะสีขาวมันไม่รู้เดี๋ยวมันชนแล้วมันติดค้างอยู่บาดเจ็บอีกนะครับ
นอกจากมันกระโดดข้ามมาหรือปีนข้ามมาได้ไหม ไม่ได้ กระโดดไม่ได้หรอก อ่าส่วนที่บริเวณวัดถ้ำเขาเต่าครับ

ทางภูมิในการศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจังหวัดชุมพร
พร้อมด้วยทีมสัตวแพทย์ก็ไปสำรวจปลาฉลาม
เพื่อวางแผนแล้วก็ดำเนินการสำรวจชนิดขนาด

การหาอาหารของมันการหลบซ่อนของมันนะครับ
ว่ามันอยู่แบบไหนอะไรยังไงนะครับ

เรื่องต้นเท่าที่ทราบว่าเป็นฉลามหัวบาดแถวนี้นะครับ

จะได้เอาผลการศึกษาไปจัดทำมาตรการแผนการอนุรักษ์
และดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว
ไม่ให้กระทบต่อระบบนิเวศของสัตว์ทะเลในระยะยาว
โดยจะใช้โดรนบินสำรวจในระยะใกล้เหนือผิวน้ำ
หากพบปลาฉลามหัวบาดจะบินสังเกตพฤติกรรมในระยะใกล้ตัว
แล้วก็จะใช้เรือยางเข้าไปสังเกตการณ์อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเก็บข้อมูลทางวิชาการ
ในส่วนเบื้องต้นเลยค่ะ
ในส่วนของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เราก็วางแผนว่า จะสำรวจในเชิงการยืนยันจำนวนก่อน
ว่าฉลามบริเวณเขาเต่าเนี่ยที่มีรายงานว่าพบเนี่ยมีกี่ตัว
เพราะว่าก็จะวางแผนไว้ว่าจะเฝ้าระวังในช่วงเวลาที่มีโอกาสพบได้เยอะ

แต่จะเริ่มเฝ้าตั้งแต่สี่โมงจนสี่โมงเย็นจนถึงแปดโมงเช้าค่ะ
ก็จะเฝ้าระวังดูว่าจะเฝ้าสำรวจดูว่าบริเวณ จุดที่มีรายงานพบ
จุดใหญ่เนี่ยพบบริเวณนี้มีกี่ตัว
แล้วก็เวลาที่พบก็จะบอกได้ว่าเขาเหมือนพฤติกรรมอะไรเนี่ยชอบอยู่ช่วงไหน
ชอบมักจะพบช่วงไหนเป็นพิเศษ
เดี๋ยวเราจะต้องมีจะเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่จะทราบจำนวนว่าบริเวณนี้มีเท่าไหร่

เดี๋ยวเราจะทำตัวแบบสอบถามเพิ่มอีกทีนึง
ที่สอบถามผู้มีโอกาสที่จะพบเห็นฉลามก็คือพวกกลุ่มชาวประมงพื้นบ้าน
ค่ะเดี๋ยวข้อมูลตัวนั้นเราก็จะเอามาประมวลได้เป็นตัวชนิดแล้วก็การแพร่กระจาย
โดยอาจจะระบุไปได้ถึงฤดูกาล
อันนี้ก็จะเอาข้อมูลอาจจะมาใช้ในเชิงของเป็นตัวแนวทางการอนุรักษ์
กำหนดเป็นมาตรการอะไรต่อไป
อาจจะส่งเสริมบริเวณนี้กลายเป็นแหล่งอนุรักษ์ฉลามเพื่อการท่องเที่ยวก็ได้ค่ะซึ่ง
ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีในการจัดการเชิงพื้นที่